ผู้ชมนาน โอ้ย ท่านผู้ชมฮะที่จริงแล้วข่าวอะไรวันนี้มีมากมาย นี่ไง

ข่าวเรื่องน้ำกันแล้วกัน อย่างที่บ่ อกว่าวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเขาออกมาพูด ใช
ตั้งแต่เมื่อประมาณสักวันอาทิตย์ที่แล้วล่ะว่าจะมีฝนตกขนาดใหญ่
หมายถึงว่าฝนจะตกหลายจังหวัดในจังหวัดในหลายจังหวัดในประเทศไทยพอสมควร
ที่คนไม่มีการนำเสนอข่าวกันเลย ว่าจริง ใช่ แล้วเขาก็เดือดร้อนด้วยนะ

จุดเริ่มต้นนี่ก็คืออย่างนี้นะฮะสุโขทัยพิศนุโลกนครสวรรค์นะฮะ ตอนนี้เลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่า
ให้เตรียมรับมือกับน้ำจากสุโขทัย

คือจากแม่น้ำยมมาถูกต้องไหมคะแล้วก็ เตือนภัยของทางจังหวัดสุโขทัยเมื่อวานนี้เอง ล่าสุดวันนี้ค่ะก็ ค่ะ อืม
น้ำจากสุโขทัยเข้าพิษณุโลกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นายชำนาญชูเที่ยงผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิษณุโลก

บ้านวังขี้เหล็กเพื่อติดตามสถานการณ์

หาดสะพานจันทร์จังหวัดสุโขทัย

ก็มีแผนการบริหารจัดการน้ำค่ะ
ผ่านประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์

ไม่เกินแปดร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย

ไหลผ่านไม่เกินห้าร้อยห้าสิบลูกบาทเมตรต่อวินาที

ลงสู่แม่น้ำยมสายหลัก สองร้อยสี่สิบ ลูกบาทเมตรต่อวินาที

ใช่ซึ่งล่าสุดมวลน้ำจากจังหวัดสุโขทัยก็ไหลเข้าสู่พื้นที่จังหวัดพิศนุโลก

ที่บริเวณแม่น้ำยมสายเก่า

โดนค่ะแล้วก็พบว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดอุทธกภัยน้ำเอ่อล้นตลิ่ง
คาดว่ามวลน้ำก้อนแรกที่ไหลเข้าสู่พิศนุโลกจะมีปริมาณกว่า หกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร

โดยเส้นทางแม่น้ำยมสายเก่าของเมฆคลองบางแก้วในเขตอำเภอพรหมพิรามอำเภอเมืองอำเภอบางระกำ

ได้มีการเร่งระบายน้ำนะคะ
ผ่านประตูระบายน้ำบ้านใหม่โพทอง

แล้วก็ประตูระบายน้ำบางแก้ว

เบื้องต้นก็ได้ผลักดันมวลน้ำก้อนน้ำ

ทั้งเก้าสิบเก้าแห่งในพื้นที่ด้วย

เตรียมความพร้อมรับแม่น้ำ

อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยเนี่ย
ตอนนี้ถูกกระแสน้ำจากแม่น้ำยมเนี่ย
ไหลเข้าท่วมพื้นที่เต็มไปหมดแล้ว

คนสุโขทัยอยู่กันได้ยังไง

โรงเรียนประกาศหยุดเรียนไปแล้วสี่แห่ง
ประกอบไปด้วยโรงเรียนอนุบาลศรีสำโรง

โดยเฉพาะโรงเรียนประชาอุทิศเนี่ย
ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้า

ต้องหยุดเรียนการเรียนการสอนอย่างไม่มีกำหนด
วันนี้นักเรียนจะต้องหยุดการเรียนการสอนแบบไม่มีกำหนด

ตั้งอยู่ติดกับสะพานข้ามแม่น้ำยม

ฝั่งตะวันตกจากตลาดศรีสำโรง
ยังบริเวณสี่แยกไฟแดงตำบลบ้านไร่อำเภอศรีสำรงเนี่ย
เขาบอกนะตอนนี้นะฮะปริมาณน้ำได้ท่วมไปบางจุดเนี่ย
บางคนถามว่าไอ้น้ำท่วมน้ำท่วมเนี่ย

สูงเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบบางบ้านเขาหลังชั้นเดียวไงครับมิตรบ้านเขาเกือบเมตรห้าสิบบางบ้านเขาหลังชั้นเดียวไงครับ
รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรเข้าออกได้แล้ว
ต้องอาศัยเรือท้องแบนนะฮะเดินลุยน้ำเข้าออกเนี่ย
คนก็เลยถามว่าไอ้กระแสน้ำเนี่ยนะได้ท่วมกินพื้นที่ตั้งแต่บริเวณสะพานยาว
จนเกือบถึงสี่แยกไฟแดงเนี่ย
ตอนนี้เขาบอกน้ำท่วมไปประมาณสามกิโลเมตร
สามกิโลเมตรประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะฮะตำบลวัดเกาะต่างได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก
ก็ตอนนี้แม้กระทั่งมีข่าวถึงขนาดว่าพนังดินกั้นแม่น้ำยมเนี่ยแตกแล้ว
กังวลอยู่นี่แหละแล้วก็น้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วม
บ้านในสุโขทัยจมแล้วตอนนี้เขาบอกสองเมตรแล้ว
คือจริงเรามีการได้เห็นภาพข่าวบ้างเหมือนกันนะคะ
ที่มีชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงหมายถึงว่าน้ำเขาท่วมถึงแบบชั้นสองของบ้านเลย
สองวันแล้วยังไม่มีหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือ
อันนี้อาจจะต้องแบบช่วยกันประสานงานกับหน่วยงาน

ที่คือไก่เกยอะไรขึ้นมาอยู่บนชั้นสองหมด

ภาพเดิมของน้ำมาเลย
นังดินเนี่ยกั้นกั้นแม่น้ำคือมันเป็นการกั้นแม่น้ำระหว่างแม่น้ำยมเนี่ย
น้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมบ้านในสวรรคโลกสุโขทัยเนี่ย
ตอนนี้นะฮะบางบ้านเนี่ยจมไปแล้วกว่าสองเมตร
ชาวบ้านเนี่ยก็ต่างเร่งขนย้ายนะฮะสิ่งของกันให้วุ่นเลยครับ
อันนี้คือสถานการณ์ที่เมื่อกี้รถเมย์พูดคือสถานการณ์ในแม่น้ำยม
ในแม่น้ำยมจังหวัดสุโขทัยตอนนี้ถ้าสมมุติจะถามว่า
มันสถานการณ์เป็นยังไงต้องใช้คำว่ายังวิกฤตยังวิกฤต
เนื่องจากยังต้องรอรับน้ำเนี่ยนะฮะมาจากอำเภอวังชิ้นอยู่ที่ไหน
จังหวัดแพร่เรารู้อยู่แล้วว่าแพร่ตอนนี้น้ำท่วม
ใช่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ใช่เขาบอกว่าตอนนี้จริงๆเนี่ย ไหลลงมาหมด
ต้องบอกว่าทางจังหวัดแพร่เองก็เริ่มเบาบางลงนะคะ
แต่ในบางแห่งก็ยังมีความเดือดร้อนอยู่อย่างที่บอกไปอำเภอวังชิ้น
อันนี้ยังมีอยู่นะคะแม่แปงตำบลแม่ปาร์คแล้วก็วันนี้เนี่ย
ปริมาณน้ำลดลงกว่าหนึ่งเมตรแล้วแต่ชาวบ้านหนึ่งร้อยสามสิบกว่าหลังคาเรือน
ยังออกมาไม่ได้เนื่องจากว่าน้ำท่วมขัง ถูกเพราะฉะนั้นวันนี้
จังหวัดสุโขทัยน่ะความความจะต้องมันเป็นอย่างนี้เหมือนตั้งแต่ตอนที่เรา
ปีน้ำท่วมกรุงเทพจำได้ไหมใช่ลักษณะคล้ายกัน มันจะต้องรับ
ซึ่งจะทำให้แม่น้ำยมในจังหวัดสุโขทัยเนี่ยมีระดับน้ำเพิ่ม
สูงขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะว่าน้ำมันเดินทางจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำอยู่แล้ว
ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้เมื่อมวลน้ำอันใหญ่เนี่ย
เบื้องต้นเนี่ยแม่น้ำยมเนี่ยนะฮะเข้าท่วมแล้วในสามอำเภอสิบหกตำบลนะฮะ
อย่างที่บอกกันเนี่ยสามอำเภอสิบหกตำบลเนี่ยโดยที่ประตูระบายน้ำ
บ้านหาดสะพานจันทร์ได้แก่ตำบลในเมืองนะฮะตำบลย่านยาวตำบลครองกระจง
ท่าทองตำบลเมืองบางยม บางพื้นที่เนี่ยระดับน้ำสูงถึงสองเมตรห้าสิบฮะ
ชาวบ้านเนี่ยอย่างที่บอกว่าต้องอาศัยเรือต้องอาศัยเรือในการเข้าออกหมู่บ้าน
แล้วอย่างที่มีหมู่ห้าที่เมื่อกี้บอกกันไปคือตำบลวัดเกาะอำเภอศรีสำโรงเนี่ย
ถูกน้ำเนี่ยลอดช่องระหว่างราวสะพานกับพนังกั้นแม่น้ำยมปรากฏว่าพนังกั้นแม่น้ำยมแตก
น้ำยิ่งไปกันใหญ่เลย มันก็เลยไปกันใหญ่เลยนะครับ
โดยแม่น้ำยมเนี่ยรอดมีระดับน้ำท่วมประมาณสองเมตรนะฮะ
แล้วก็อำเภอเมืองเนี่ยแม่น้ำยมไหลหลากเข้าหลายพื้นที่พอสมควรนะครับ
ในครั้งนี้มีหมู่หนึ่งแล้วก็หมู่เจ็ดตำบลปากแควกระแสแม่น้ำยมเนี่ย
ได้ไปกัดซ่อริมตลิ่งคุณคิดถึงริมตลิ่งออกไหม

ทำให้มวลน้ำจำนวนมากไหลหลากเข้าทั่วหมู่บ้าน
จะซอฟต์มากถ้าตลิ่งพังแล้วก็ดินโครนถล่มไปกันใหญ่เลย
ตรงนี้ต้องช่วยกันดูเด็กกับผู้สูงอายุ
ก็คือน้ำเริ่มก็คือไหลลงใต้แหละจากเหนือลงใต้ไปใช่ไหมคะ
ก็อย่างวังชิ้นที่แพร่ก็เริ่มลดระดับลงแต่จะเหลือแค่น้ำขัง
อย่างที่ลำปางบ้านหนูเองน้ำก็เริ่มลงมา
แต่ก็คือพวกที่แบบทิ้งคือซ้อพวกใต้ดินไปหมด

คนที่อยู่บริเวณเนื่องจากน้ำมันกัดซ้อ

ก็จะโดนกระแสน้ำเรียกได้ว่าปิดล้อม

แสดงว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันพอสมควรนะฮะ
ณวันนี้นอกจากกระแสน้ำที่ไหล
แล้วก็ทะลักรุนแรงและยังเกิดการกัดซ้อ
พัดเสาไฟฟ้าอันเนี้ยเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย
ริมถนนสายปากแควร์นะฮะตั้งแต่บริเวณด้านหน้าอู่เวียงชาติช่างยนต์เนี่ย
ล้มละนาวเขาบอกว่าต้นเสาไฟฟ้าเนี่ยล้มกว่ายี่สิบต้นนะฮะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ชาวสุโขทัยหลายพื้นที่

เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน

ไปหมดเลยไม่ต้องการเรื่องเงินนะแม่

กินมากกว่า ถุงยังชีพเนอะตอนนี้อาหารด้วย
บางคนอาจจะต้องการแบบอาหารไปเพื่อจะไปทำกับข้าว

คือเขายังไม่อยากต้องการเงินเขาอยากต้องการอาหารการกินตอนนี้

คนป่วยผู้สูงอายุเด็กน้อยอย่างนี้

แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวคงจะแบบว่าพากันช่วยเหลือเนอะ
เหมือนกับคราวนี้การช่วยเหลือไปช้าไหมคะ ช้าไหม ช้าค่ะ

ต้องทั้งช่วยเหลือแล้วก็รองรับน้ำต่อ

ถ้าสมมุติน้ำจะท่วมจริงคือมันจะต้องไล่ตามถนนมาเรื่อยถูกต้องไหม
มันจะไล่มาในปี ที่ น้ำท่วมกรุงเทพ ถนนเนี่ยเป็นคลอง ส่งน้ำอย่างดี
มันไล่มาตั้งแต่นครสวรรค์มันไล่มาตั้งแต่เชียงใหม่เชียงราย
เพราะฉะนั้นไอ้น้ำที่มาถึงกรุงเทพก็คือน้ำเน่านั่นแหละ
เอาความจริงมันจะต้องค่อยไล่ลงมา
อันนี้มันคือไล่แค่ตามคลองแสดงว่ามีการระบายกันยังยังพออยู่
เพราะที่ผ่านมาเราต้องยอมรับเขื่อนเอ่ยอะไรเอ่ย
เราแรง เราแรงแต่ตอนที่ปีไอ้ปีสี่อะไรนั้น
สี่หกไหม ไม่ปีห้าสี่ห้าสี่ห้าสี่อะ
คือมันเต็มมันไม่มีการระบายน้ำออกมาก่อน
แต่ปีนี้โชคดีที่ว่าเราแรงกันมาตลอด
นี่ขนาดแรงนะยังน้ำมาไม่ถึงจุด
ยังคิดไม่ถึงใช่ไหมว่ามันจะ น้ำโขงบึงที่บึงการแม่น้ำท่วม โอ้โหน้ำท่วมน้ำ
น้ำโขงตอนนี้สูงมากเพราะว่าเอาความจริงคือ อุดรยังท่วมเลยเห็นไหม
แต่ขนาดเดียวกันที่จังหวัดเลยเอ่ยจังหวัดบึงกาลจังหวัดหนองคาย

เพราะว่าประเทศจีนตอนนี้ประเทศจีนเองก็ท่วมเพราะเขื่อนแตก
พอเขื่อนเขาแตกปุ๊บเขาก็ลงแม่น้ำโขงกลายเป็นประเทศจีนของเราเนี่ย
ประเทศจีนเนี่ยสามารถกำหนดว่าแม่น้ำโขงจะขึ้นจะลงได้ยังไง
อืมอย่างตอนนี้โอเค เรายังระบายครั้งละสามร้อยห้าร้อยเขาระบายครั้งละเป็น
หมื่น เป็นล้านล้านนะแม่ หมื่น เขาจะกำหนดเราได้ด้วยนะ ท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ทุกวันนี้จะต้องกินกุ้งตัวใหญ่ๆปูตัวใหญ่ แม่ขอเบรกนิดนึงได้ไหมคะ
คนถามว่าคิวคุณพระดำเพิ่งศักดิ์มา
ทำไมสวยจังเลยคะ นี่นั่งมองอยู่ตลอดเลยนะเพราะตาไปนี่คือเห็นคุณแม่
ไปทำใช่ไหมพี่ฟินอะ ไม่ใช่ของเอ่อของต้น เออ ไม่ไม่ไม่ไม่ อ๋อ เจ้าใหม่เจ้าใหม่
ลาคิ้วมัน ไม่ใช่เวลาคิ้ว คุณผู้ชมเห็นชัดขนาดนั้น
มันแตกแล้วมันเห็นรอยแตกแล้วเงินหาย จริง โงเฮงไงแล้วก็ต้อง เลยเข้ามา อ๋อต้องไปแก้ โงเฮงต้องมานะ มูนะเรานี่ นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นคุณผู้ชมจะรู้สึกว่า คุยกับคุณแม่มดดำนะ
ตั้งแต่ไปทำกับคุณหมอแถวรัชดามาเนี่ยคุณแม่ไม่เคยเปลี่ยนโงเห้งได้นะ
มันไม่รู้ก็คิ้วมันจะมีรอยแตกตอนเด็กก็ต้องเอาให้เต็ม
ไปไปเจอคุณหมอได้คุณหมอสอเสือมีหน้าคุณแม่อยู่ในแคตตาล็อกอยากได้แบบนี้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนส่ง inbox มาถามได้เลยคุณ
มดดำไปทำที่ไหนคะ ไม่แต่มดดำดู คงที่นะ แล้วหนูสังเกต เปิดไปหน้าคุณแม่เปิดผ่านเลยเลยอะ คนไม่แวะดูเลยอะ ทำไม

หน้าคุณมดดำคนตื่นเต้นนะ

แต่ไม่ได้แบบจะเอาแบบนี้นะเปิดผ่านเลย

อันนี้ย้อนไปที่โควิดนิดนึง

บอกแล้วว่าแพงกว่าค่ากุ้งอีก ใช่ใส่แว่นก่อนนะ
ภาวะนะคะ สายตาค่ะเอาไปทำ เดี๋ยวอันนั้นคือแว่นสายตาเหรอ
พูดจริงพูดเล่นเนี่ยไม่สายตาจริง สายตาสายตาค่ะสายตายาวนะ
แต่แว่นจริงจังมากค่ะ แว่นจริงจังเราก็ไปซื้อแว่นสนุกสนุกมา
แล้วก็ไปใส่เลนสายตายาวนะคะเพิ่มสีสันให้ชีวิตนะ
ซ้ำคือคนนี้เคยเป็นแล้วเป็นซ้ำอีก
ซึ่งคนที่เป็นแล้วเนี่ยมักจะสบายใจว่าเราเป็นแล้วคงจะ รอดแล้ว ไม่เป็น
แม้กระทั่งว่าฉีดวัคซงวัคซีนแล้วเนี่ยก็ยังตรวจเจออีกเพราะอะไรนะคะ
เขาก็บอกว่าติดรอบสองคือรอบแรกเนี่ยผู้ชายคนนี้นะคะอายุสามสิบสามปีเนาะ
เจอครั้งแรกเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบหกมีนาติดเชื้อรอบแรก
ก็เจ็บคอมีอาการว่าอย่างนี้เถอะนะ มีอาการโชว์แหละว่ามีไข้เจ็บคอปวดหัวสามวันใช้ เวลารักษาทั้งหมดเก็บตัวด้วยเนี่ยสิบสี่วันกว่าเนาะทีนี้เนี่ยมาตรวจรอบสองเนี่ย อืม ฮะ
รอบนี้เนี่ยนะคะตรวจพบแต่ว่าไม่มีอาการนะคะ
พบจากหลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยทำงานเป็นพนักงานไอทีเนอะ
เดินทางกลับจากสเปนผ่านทางอังกฤษนะคะ
ผลตรวจเชื้อที่ด่านคัดกรองสนามบินฮ่องกงเป็นค่าบวกนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
รอบนี้อย่างที่บอกว่าไม่มีอาการไม่มีอาการเนี่ยน่ากลัวนะ
เพราะว่าแบบมันไม่ได้แบบเตือนเราให้เราแบบระวังนะ

อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะสถาบันวิจัยฮ่องกงแล้วก็โรงพยาบาลหลายแห่งในฮ่องกงเนี่ย
ก็วิเคราะห์นะคะก็เก็บจากคนไข้เนี่ยนะคะ
คนไข้เนี่ยกักตัวไว้นะคะ สิบวันหลังจากมีอาการเก็บเชื้อรอบแรกก่อนเนาะ
แล้วก็กับตัวอย่างที่เก็บจากคนไข้หนึ่งวันนะ
ก็คือสิบวันกับหนึ่งวันเนี่ยเอามาทำการทดลองใช่ไหมคะ
แล้วก็เขาดูว่าจากผลทางการติดเชื้อเนี่ยผลวิเคราะห์ทางพันธุกรรมพบว่านะคะ
สิบเก้า ใกล้เคียงกับสายพันธุ์จากสหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษนะ
ส่วนการติดเชื้อครั้งที่สองเนี่ยนะคะเป็นสายพันธุ์จากสวิตเซอร์แลนด์และอังกฤษนะ
ซึ่งผลการวิจัยแบบนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่า
หนึ่งการติดเชื้อซ้ำเนี่ยเกิดขึ้นได้แม้ว่าเพิ่งหายป่วยมาแล้วนะคะ
เพียงไม่กี่เดือนนอกจากนี้นะคะ
ยังมีคนว่าป่วยแล้วก็ไปฉีดวัคซีนป้องกงป้องกันแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังสามารถที่จะติดขึ้นมาได้อีกนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธการรับวัคซีนนะ
ควรจะรับวัคซีนเอาไว้เป็นการดีนะคะ
แล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางการคุมความระบาดนะคะในพื้นที่
แล้วก็เรื่องใส่หน้ากากอนามัยนะรักษาระยะห่างนะล้างมือเนี่ย
อันนี้ควรจะทำให้แบบเหมือนกับที่เราบอกว่าอย่ากาดตก
ต้องทำเป็นแบบเหมือนกับประจำเลยนะคะ

สบครายงานถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนาะ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีกห้ารายนะคะ
ยอดรวมผู้ติดเชื้อที่สะสมอยู่ทั้งหมดเวลานี้นะคะ

หายป่วยแล้วก็ สามพันสองร้อยยี่สิบเก้า ราย
รักษาอาการอยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า คนและ
ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มแต่อย่างใดนะ
ผลรวมผู้เสียชีวิตคงที่ของเราก็อยู่ที่ ห้าสิบแปด รายเท่าเดิมนะคะ
ก็ยังนอกทั้งหมดยังเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ

เรนทีนตอนนี้ก็มาจากโอมานหนึ่งรายตุรกีหนึ่งรายนะ
อินโดนีเซียสองรายแล้วก็สหรัฐอเมริกาหนึ่งราย
ทุกคนโดนกักบริเวณหมดนะ

คุณแบบว่าปล่อยเข้ามาเสร็จอยู่ในนั้นนะสิบสี่วันเหมือนกัน
แต่ใช้ชีวิตอยู่ในภูเก็ตในจุดต่างก็แล้วแต่
คนที่อยู่ที่นั่นก็ต้องกังวลแล้วว่าเอ๊ะแล้วคนนั้นเป็นหรือเปล่า

แล้วถ้ามาระบาดตรงนี้จังหวัดเราก็จะเสียหายไหม
แต่หนูดูพี่ดาราหลายคนที่ไปอะ
เช่าเรือยงเรือยอดไปกลางทะเลมันก็ดูเหมือนไปต่างประเทศนะ
ตอนนั้นก็ทำแบบนี้เพราะว่าน้ำทะเลใสแล้วก็สวย

ตอนนี้ภูเก็ตสมุยเอยเนี่ยนะคะโรงแรมราคาถูก

ราคาปกติเนี่ยเป็นหลักหมื่นหลายหมื่นตอนนี้ลดเหลือหลักพันนะพี่
คือมันเป็นโอกาสของคนไทยที่ควรจะออกมาเที่ยวกันตอนนี้

เพราะว่าบางทีเราจับต้องไม่ถึงหรอกโรงแรมห้าดาวแพง
แต่วันนี้คุณไปในราคาที่แบบลดลงเกิน
สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนทัวร์นะไปดู รถเมย์ใส่บิกินี่วิ่งอยู่นะ เอาเนี่ย

เดี๋ยวเรามาประชันกันที่จะใส่คอกระเช้านะ

เห็นแล้วคนเข้าไปจะตกใจไหมเอาคำนี้ดีกว่า

ตายมาแล้วนะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

กัญชัยโทรมาทำไมฮะ อยาก

บอกว่าพี่มดดำนี่พี่มดหนุ่มเขาดูรายการทุกรายการที่พี่ทำ
หรือยังไงนะฮะเอ้าท่านผู้ชมฮะจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ย
ได้โพสต์ภาพรถแท็กซี่ปรากฏรถแท็กซี่ของเขาเนี่ยมีเถาวันเต็มอย่างนี้
ป้าหนึ่งอยู่กลางป่าเลยคุณเถาวันเนี่ยเลื้อยอยู่บนหลังคารถนะฮะ
ด้านในเต็มไปหมดเลยฮะรวมถึงมีเครื่องรางของคลังอื่นอื่นเนี่ย
รวมทั้งแสงไฟที่สลัวสร้างบรรยากาศ
เหมือนแสงไฟสลัวทำให้บรรยากาศรถค่อนข้างน่ากลัว
พร้อมระบุข้อความว่าใช่ค่ะประสบการณ์ขึ้นแท็กซี่แบบขลังแอบหวั่น
ปรากฏว่ามีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลย
ล่าสุดครับเจ้าของรถแท็กซี่คันดังกล่าวอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
ชื่อคุณวิชัยชินวงเนี่ยอายุเจ็ดสิบปีเนี่ยเจ้าของรถแท็กซี่คันดังกล่าวเปิดเผยว่า
เถาวันที่ติดอยู่ในรถเนี่ยมีชื่อว่า เครือเขาหลง

เครือเขาหลงหรือเถาวันหลง
จริงนะครับโดยเอามาจากไหนเหรอเขาบอกเอาจริงแล้วเอามาจากหลากหลายที่เลยล่ะเอามาจากที่น้ำตกไซโยกน้อย บางอันเนี่ยเอามาจากคำชโน
ธ บางอันเนี่ยเอามาจากถ้ำขุนน้ำนางนอน เป็นงานอาร์ตนะ หยิบมาได้เหรอ นี่เขาว่าเอาเอามา มันจะมีเขา
เอาจริงเอามาจากหลากหลายที่เลย
ที่คำชโนธก็ใช่ที่ขุนน้ำนางนอนก็ใช่

ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามภาคอีสานก็จะเอาเก็บกลับมา
ซึ่งความเชื่อเนี่ยความเชื่อของลุงแกเนี่ยเขาเชื่อช่วยป้องกันขโมยฮะ

เพียงให้ศัตรูกำกายมาเป็นมิตรแล้วก็มีคนรักคนหลงให้โชคให้รับและป้องกันว่าถูกทำร้าย
เขาบอกอ้าวเด็กก็ถามลุงลุงเครียดไปหรือเปล่า

เมื่อห้าหกปีที่ผ่านมาเนี่ย
เคยเกิดเหตุกระทบกระทั่งกันบนท้องถนน
ขับแท็กซี่มันก็มีเหตุกระทบกระทั่งกันตามบนถนน
โดยตนเนี่ยขับเข้าเลนขวาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว
รถคันหลังที่ตามมาเกิดความโมโหลุง
แล้วก็น่าจะมีความมึนเมาด้วยล่ะ

ในที่สุดเขาชักปืนขึ้นมาเลย

เขาชักปืนขึ้นมาจ่อที่หัวลุง
ตอนนั้นลุงคิดว่ายังไงก็ตายแน่แล้ว

ก็จึงยกมือไหว้ภาวนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์

หันหลังเดินไปยิงที่เกาะกลางถนนแทนสามนัด ว้าย

ความจริงเขาจะเอาปืนมายิงที่หัวแล้ว

จับใจให้ไปยิงตรงไอ้เกาะกลางถนนสาย

เครือเขาหลงปุ๊บมาดนจิตดนใจให้เขาเปลี่ยนใจ
ตนเนี่ยจึงตั้งแต่นั้นก็เก็บปอกกระสุนเอาไว้

แกเอาปลอกกระสุนมาผูกไว้ที่กระจกรถ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
คุณวิชัยก็ยังกล่าวเพิ่มเติมนะฮะเริ่มแรก

เราจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราเริ่มห้อยพระองค์ที่หนึ่ง
แล้วพระองค์ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ามันจะกลับมา
ฉันใดฉันนั้นคุณเป็นกันไหมล่ะฮะ
เห็นไหมเราเริ่มมีรถใหม่คันหนึ่งจะต้องไปเจิมหน่อย
ไปเจิมสักพักก็จะเริ่มมีพระมาองค์นึง
สักพักหนึ่งรถเราจะกลายเป็นห้องพระทันทีฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นฉันได้ฉะนั้นแกก็เป็นอย่างนั้น
บอกเริ่มแรกเนี่ยก็นำมาติดในรถไม่เยอะ
แต่พอสะสมไปเรื่อยเกือบสิบสี่
ปี สิบสี่ปีอะ ก็ได้เยอะอย่างนี้

เมื่อมีผู้โดยสารขึ้นมาบนรถก็มักจะถามว่า
อะไรอะลุง นี่มันคืออะไรอะ แล้วก็ส่วนใหญ่คืออะไร รู้ไหม คนมักจะขอติดไม้ติดมือกลับบ้านเสมอ ถูก บางคนก็แอบหักไปก็มี แกก็บอกบางคน แอบหักไปก็มี คุณจะ ตกใจ ใช่ เยอะ มาก โอ้ อ๋อ อุ๊ย ให้ไหมให้ไหม อ๋ อ
แต่ก็บ้างเล็กน้อยที่ผู้โดยสารเนี่ยกลัวก็มี กลัวขอลงกลางทางก็มี อืม ก็กลัวนะ กลางคืนอาจจะแบบ หรือบางทีเรียกรถปุ๊บ
ปกติมีแต่แท็กซี่เขาปฏิเสธถูกต้องไหมคะ คนส่วนใหญ่จะปฏิเสธกันเลยเห็นรถโอ้ ไม่เอาแล้ว เขาบอกว่าอยาก บอกผู้โดยสารแกบอกว่าอยากบอกฝากบอกผู้โดยสารอ่า ยังเรียกไป บางใหญ่มืดๆอย่างเงี้ย ก็กลัวนะ
ไม่ต้องกลัวเพราะไม่มีความ
โลภความหลงมีแต่ความบริสุทธิ์ใจตั้งใจทำมาหากินซึ่งตนมองว่าผู้โดยสารคือเทวดาต้องบริการให้ดีที่สุด

จริงลุงเขาไม่ต้องเสียเวลาไปหาของเยอะนะ
เฉือนหนังคุณแม่มดดำไปแปะทุกอย่างทุกสารทุกเจ้า

เราสงสัยมันติด หรือก็ถ่ายรูปพี่มดดำก็ได้ไปแปะเพิ่มอีกอัน

จะรอดพ้น เวลาตอนกลางคืนนี่คือจะไม่เห็นจะ เหมือนที่คลินิก
กับเราเหมือนที่คลินิกต้องมีรูปพี่มดดำอยู่ตรงนั้น

สำหรับคุณบอสอยู่วิทยา
เป็นข่าวข่าวหนึ่งที่กระแสสังคมทั้งออนไลน์และออฟไลน์

ทางไทยรัฐอินสตาแกรมไทยรัฐออนไลน์

สารอนุมัติหมายจับบอสอยู่วิทยาสามข้อหา
ข้อหานั้นมีข้อหาอะไรบ้างหนึ่ง
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉียวชนรถผู้อื่นเสียหาย
มีผู้ถึงแก่ความตายอันนี้ข้อหาที่หนึ่ง
ข้อที่สองไม่หยุดรถและให้ความช่วยเหลือ

สามเสพโคเคน

สำหรับการออกหมายจับครั้งนี้นะครับ
เกิดจากกระบวนการพิจารณาตามมาตราหนึ่งสี่เจ็ดนะฮะ
หลังจากมีการนำพยานหลักฐานใหม่มารวมในสำนวนนี้
โดยหมายจับมีอายุความหลังจากนี้
เขาถามว่าหมายจับเนี่ยมีอายุความหมายหลังจากนี้กี่ปี

คือถ้าจะไม่ต้องเข้าประเทศก็คือต้องไม่เข้าประเทศอีกสิบห้าปี
หมายจับมีอายุความสิบห้าปีนะครับ
ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้ตำรวจจะส่งสำนวนให้อายการก่อนนะ
เพื่อพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือเปล่า
เราก็จะไปลุ้นกันอีกทีนึงว่าอายการจะสั่งฟ้องหรือเปล่า
ตำรวจก็จะส่งเรื่องเข้าไปที่อายการ
เพราะฉะนั้นเขาจะแต่ณบัตรนี้เขายังเป็นแค่

เพราะฉะนั้นอายการเขาจะเป็นคนตัดสินว่าจะส่งฟ้องหรือไม่ส่งฟ้อง
แล้วก็ในที่สุดก็จะออกหมายแดง

อันนี้คือข่าวล่าสุดของคุณบอสอยู่วิทยา

ที่เดี๋ยวรัฐมนตรีบีพุทธิพงศ
เนี่ยเขาจะมีการแถลงเกี่ยวกับเรื่อง
บุ๊กเนี่ย เฟซบุ๊กมี ปัญหาอะไรกับ รัฐบาล ถูก ถูก อ๋อที่เขาจะมีเรื่องของการ ฟ้อง Facebook ไทยแลนด์
ครับอย่าง ที่เขาบอ กว่าอัน นี้ขอสัก นิดนึงได้แองจี้ได้ไหมฮะ เขาเขาบอกว่าเออ จริงๆแล้วเดี๋ยว อ๋อ มีข่าวอีก เยอะเลย มี มีเรื่องนี้อยู่วันนี้ค่ะอืม ต้องเร็วๆคุณแม่เดี๋ยวมี ต่อ โอ้มี ข่าวอื่น
ก็เดี๋ยวไปติดตามที่ไทยรัฐนิวโชว์ที่คนเกี่ยวกับ เฟซบุ๊ก เป็นเรื่องเป็นราวในกระแสออนไลน์พอสมควรนะโอเคอะข่าวต่อไป ใช่วันนี้เป็นเรื่องเป็นราวใน อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องของพลาสติกบางทีเนี่ยบางอย่างเกิดมาเพื่อที่จะถูกใช้แล้วก็ทิ้ง
ทีนี้เนี่ยบริเวณอ่าวมายาจังหวัดกระบี่ค่ะก็มีขยะพลาสติกอยู่ค่อนข้างเยอะแต่เขาระบุเป็นเรื่องของขนาดของแก้วน้ำแก้วน้ำพลาสติกเล็กๆอะบางทีมัน เล็กมากถูกไหมคะ นี่ไง
น้ำหนักเบามันทำให้จัดเก็บยากจึงกลายเป็นขยะสะสมในสิ่งแวดล้อมแล้วก็กระจายไปได้แบบไกลมากๆทีเดียว
น้ำบรรจุแก้วพลาสติกแบบที่ต้องใช้หลอดจิ้มดูดเนี่ยเป็นนวัตกรรมอำนวยความสะดวกที่สร้างขยะมากมายจริงๆแล้วก็กลายเป็นไอเทมที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย ในทัวร์ทางทะเลนะคะ อืม
ความจริงควรถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแบน

เพราะเวลามันลงไปทะเลมันกระจายเร็ว

แล้วปลาหยิบไปงับง่าย
ทางออกที่ดีที่สุดคือเลิกผลิตเลิกใช้
เลิกผลิตแล้วก็ปรับเปลี่ยนวัสดุแทน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยหาดที่สวยระดับโลกอย่างอ่าวมายา
ก็จะหนีไม่พ้นขยะสิ้นคิดแบบนี้นะคะ
เพราะว่าถูกพัดพามาจากที่ไหนก็ไม่รู้
เป็นภาระให้เจ้าหน้าที่ต้องมาตามเก็บไม่รู้จักจบสิ้น
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมันต้องสร้างจิตสำนึกของคนใช้ด้วย
คือคนใช้แล้วไม่ใช่ทิ้งลงทะเลอันนี้สำคัญ

ใช่ดังนั้นถ้าเกิดคุณเก็บขยะมามีการคัดแยกขยะที่ดีเนี่ย
มันก็ได้แต่กว่าจะไปถึงปลายทางตรงนั้นเริ่มจากตัวเราก่อนไง

ใช่ช่วงนี้จริงทะเลสวย
มันไม่น่าจะกลับมาเยอะขนาดนี้นะเอาจริง
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนครูเต้ย
ครูเต้ยผู้คิวคิวเยอะมากจนไม่มีคิวมาออกรายการอะไรเลย

เป็นครูแฟนคลับเยอะมาก
วันนี้โอ้โหทั้งโลเหล็กทั้งแบบสารพัด
ครูเต้ยโดนปล้น โดนโจรขึ้นบ้าน ถึงเป็นข่าวเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ โดนไปแล้ว จ้ะ

เต้ยแทบสุดเลยเปิดบ้านนี่โอ้โหบ้านกระจุยเลยนะฮะ
โจรบุกกล่องโลเล็กกุชชี่เนี่ยเกลือไปหมด
บางคนถามว่าครูเต้ยเป็นใคร อืม

ครูเต้ยเนี่ยเป็นคุณครูจริงนะฮะ
เป็นคุณครูสอนศิลปะศึกษาดนตรีแล้วก็นาตสิน
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็เห็นว่าทำไมเขารับงานร้องเพลงด้วย

เขาก็สามารถเขานี่ต้องใช้คำว่าเป็นคุณครูสองร้อยล้านวิว
เป็นคุณครูสองร้อยล้านวิวเลยกว่า
คือในสมัยที่เขาเป็นนักศึกษาเนี่ยเขาเคยเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยเนี่ย
แข่งร้องเพลงในงานกีฬาในภาคอีสาน

โดยปัจจุบันนี้ครูเต้ยเนี่ยเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านกุฎธาตุนะฮะ เป็นบ้านกุฎธาตุระดับ
โทษนะระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
อย่างที่บอกว่าวิชาที่เขาสอนนี่คือศิลปะศึกษาดนตรีหน้าตาศิลป์
ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าเขาไปรับงานร้องเพลงกลางคืนไปรับงานโชว์ตัว
บางทีร้องถึงตีสี่แปดโมงไปเข้า ไปเข้าห้องเลย

เป็นคนขยันมาก มาก มาก
เขาแบ่งเวลาการเรียนการสอนตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะแบบว่าไปร้องเพลงเต็มที่
แต่ตอนเช้าเจ็ดแปดโมงเขาจะมาเคารพทงชาติเด็กตลอดปกติเลย

บอกส่วนใหญ่ใช้เวลานอนบนรถตู้ฮะ
พอเล่นคอนเสิร์ตเสร็จก็จะใช้เวลาอยู่บนรถตู้เนี่ยนอนพักผ่อน
เพื่อวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะได้สอนนักเรียนอย่างเต็มที่

เพราะฉะนั้นเราจะไม่เคยเห็นเขาได้มาออกรายการทีวีของใครเลย
ได้มีรายการไหนได้มา สามแซ่บเขาเพิ่งออกไปวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

โอ้ ต้องแบบเออต้อง

เออเขาตอนนี้เขาเขาอยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านกุฎธาตุอะ
ปรากฏว่าครูเต้ยด้วยความที่ตัวเองไปสอนตอนเช้า

ไป ทำงาน คือบิซี่คือบิซี่
ซึ่งจริงแล้วก่อนหน้านี้เขามีดราม่าด้วยนะประเด็นครบซ้อน
ล่าสุดเนี่ยในเฟซบุ๊คครูเต้ยได้โพสต์ภาพบ้าน
แล้วก็ห้องนอนในสภาพข่าวของกาจุยกาจาย
มีนาฬิกาโลเล็กกุชชี่ถูกลื้อค้นหมดเลยนี่บ้านเขา
โดยระบุข้อความว่าทำงานมาเหนื่อยถึงบ้านว่าจะรีบอาบน้ำนอน
พรุ่งนี้ตื่นไปโรงเรียนพอเปิดห้องเข้ามาสภาพ
ถือว่าคุณใจกล้ามากครับคุณโจร
เคยเจอแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะโดนกับตัว
ช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองไม่ค่อยดี
ฝากทุกคนระมัดระวังกันด้วยครับอันนี้ก็คือครูเต้ยนะฮะ

นึกออกเป็นนักร้องลูกทุ่งอินดี้ที่แบบใส่แบรนด์เนมนะ

คือสร้างบ้านให้พ่อให้แม่สร้างบ้านให้ตัวเอง
เหรอหาใหม่ลูก
อีกเรื่องหนึ่งค่ะอดีตตลกชื่อดังนะคะ
ตาหวานดอกกระโดนก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าโดนแล้วโดนอีก
คือโดนคนแอบอ้างกองถ่ายละครนัดมาถ่ายงาน
แต่สุดท้ายพอมาถึงกลับถูกปล่อยเคว้งกันเลยทีเดียว
โดยระบุข้อความบอกว่าตกลงว่าหนูหลอกพี่ใช่ไหมลูก
หนูหลอกพี่ว่าให้พี่ไปถ่ายวันที่ยี่สิบห้าของวันนี้
ถ้าเกิดว่าหนูไม่เห็นเฟซบุ๊คของพี่หนูติดต่อพี่กลับด้วยนะคะ
เมื่อวานพี่ก็โทรหาหนูนัดกันอย่างดี
แต่พอมาถึงเวลานัดแปดนาฬิกาพี่มาก่อนแปดนาฬิกา
แต่ตอนนี้จะสิบนาฬิกาอยู่แล้วพี่โทรหาเป็นร้อยรอบ
จนสุดท้ายหนูก็ปิดเครื่องโทรศัพท์หนี
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบตเตอรี่หนูหมดหรือเปล่า
ถ้าหนูไม่ติดต่อกลับมาพี่ก็คงจะโพสต์แบบนี้ไปจนชั่วนิรันดร์
ถามว่าเสียความรู้สึกไหมพี่ไม่ได้เสียความรู้สึก
แต่คือหนูนัดพี่มาพี่ก็ต้องมาตามนัด

แต่ทีนี้พอพี่โทรหาหนูหนูปิดเครื่องไปแล้ว
พี่ก็ไม่เข้าใจว่าหนูตั้งใจหลอกพี่หรือว่ายังไง

เพราะว่าพี่ยังคงอยู่ที่ตึกค่ายเพลงดัง

คือพี่ไม่รู้นะว่าหนูหลอกพี่หรือเปล่า
แต่พี่มานะตอนนี้พี่ไม่มีเงินค่ารถกลับแล้ว

แล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการที่อยากจะได้ยินเสียงคลิป
รบกวนสอบถามมาทางอินบ็อกซ์ข้อความ
ระดับพี่ส่งคลิปไปให้ฟังว่าเขาเนี่ยได้พูดอะไรไว้กับพี่บ้าง
เหมือนโดนเขาหลอกมามีตัวจริงหรือเปล่า

แต่มีหลักฐานยืนยันโดยมีคลิปเสียง
ที่เราคุยกันตลอดระยะเวลาภายในสามวัน
ใครจะใจดีบ้างช่วยโอนเงินค่ารถให้หนูกลับบ้านหน่อย
ไม่มีเงินกลับบ้านครั้งที่สองในชีวิตที่โดนหลอก

แล้วก็แบบเหมือนให้เขามาแล้วเทงานเขา

คนติดต่อก็ไม่รู้ติดต่อจริงหรือเปล่า
ใช่ ใครไปแกล้งนางหรือเปล่า

ใช่ ตาหวานอีกแล้ว อะไป ตาหวาน ชอบโดนแกล้ง

สมุยมีร้อน อืม ช่วงหน้าดีกว่าไหม
นี่เขาบอกว่าสมุยร้อนฉ่าเลยทีเดียว

จ้ะแล้วจะให้รถเมย์ใส่หรือเปล่า?

น้องคิมเบอร์รี่นะคะที่สมุยเขาบอกว่าร้อนผ่าเลย
แล้วก็ผ่าลึก

ก็ทำเอาทุกคนมองแล้วก็นั่นแหละค่ะ

นี่ไงอ๋อชุดแนวนี้อะชุดแนวนี้
น่ารักเนอะ ใช่ชุดนี้ก็จะไม่โป๊มาก

คุณผู้ชมว่าแบบว่าน้องเดมี่ทำได้ยังไง

กัน นี่ดูสิเห็นไหม เจอ

เวทมนต์ผมเยอะมากเลยลูกเอ้ยดูสิ
แต่ถ้าให้นมเองก็ลงเร็วแหละ

มันจะแบบลงแบบควบ
จริงคือต้องมนตรา
ดูเดมี่เขาสนใจนะ
เพราะว่าเขาก็ไม่เคยแบบเห็นน้องตัวเล็กกว่า
อะไรอย่างนี้ก็เลยดูสนใจน้องเวทมนต์ตลอดเวลามองมองยังไง

หน้าเขาชัดมากเลยอะทั้งตา

ตาบ้องแบ๊วมากเลยอะ แต่อยากจะ
อยากจะให้ดูพี่รถเมย์ของเรา

รถเมย์วันแต่งงานเธอจะต้องสวยนะต้องแบบว่านะ ทุกคนคงชื่นใจเธอนะ บอกวันได้ยังคะ
ตอนนี้ บอกวันได้ยังคะ อ๋อยัง นะคะฮะ ปลายปีปลายปี ค่ะปลายปีค่ะปลาย ปีอะ วันนี้ขอบคุณ ฮะ ปลายปีเหรอ ทุกคนคงได้ชื่นใจนะไปด้วยนะไปเอากับข้าว ไปเชิญคุณพี่ ไปด้วยนะคะ ได้ นี่จะเมา
อยู่กองละครที่อยู่กับกับข้าวกับบ้านตลอด นะคนนี้ อืมหมายถึงพี่ผัดไทยอะเคยร่วมงานกันหิ้วกับข้าวกลับบ้านตลอด ถูกน่ารักทั้งคู่ ของพี่เอเหรอ กับแม่นาวกับแม่นาว นาวเอานาวเอาอยู่แล้ว เอา จริงบอกก็ไม่รู้ เอาละ เอาเอาไป ฝากยามแม่นาวน่ะ จริง
ไทยรัฐนิวโชว์ฮะคงมีข่าวที่คุณอยากฟังมากมายเลยเดี๋ยวจะไล่เรียงกันไปนะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังครบทรงชาติวันนี้สวัสดีฮะ